เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานในที่ประชุมรัฐสภา

ก็อาจารย์หลายท่านอย่างที่คุณนัทพงศ์บอกก็คือ

กับผลการประชุมที่ออกมาเมื่อวานจะสอนกันยังไงต่อ

อาจารย์ปูรวิทย์วัฒนสุขคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกว่า
ผลการประชุมในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้เนี่ย

อาจารย์ใช้คำนี้เลยนะฉีกทุกตำรากฎหมาย
การเสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นการดำเนินการตามรัฐธรรมนูล
ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เขียนไว้ในบทเฉพาะการ
ให้ลงมติกี่ครั้งก็ได้ไม่มีกฎหมายห้ามไว้
ส่วนยัตติเนี่ยก็คือเรื่องที่สภาเสนอเพื่อให้มีการปฏิบัติ
โดยรากศัพท์แล้วมันคนละเรื่องกัน
อาจารย์ว่าอย่างนั้นแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่มีการถกเถียงกันเนี่ย
กลับเอาข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่
ว่ายัตติที่ถูกเสนอและถูกตีตกไปแล้ว
จะนำมาเสนอใหม่ไม่ได้หากมองตามหลักการก็ไม่ถูกต้อง
จะนำข้อบังคับนี้ไปใช้กับรัฐธรรมนูล
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ทำให้การเสนอชื่อโหวตนายกเป็นญัตติซ้ำและถูกตีตก
ไม่ได้ ซึ่งจะทำให้การเสนอชื่อโหวตนายกทำได้เพียงครั้งเดียว
อาจารย์บอกว่าเป็นเหมือนกับการฉีกทุกตำรากฎหมาย
แล้วสร้างบรรทัศน์ใหม่ในรัฐสภา

เพื่อสกัดไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาริมเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลเป็นครั้งที่สองค่ะ
โอ้โหพอพอเป็นการฉีกทุกตำราแบบนี้
มันกลายเป็นเรื่องเรื่องเป้าประสงค์ทางการเมืองเนี่ย
มันก็กลายเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆเลย
คือก็มีหลายท่านก็พูดไปไปไปชัดเจนแล้วเมื่อวานว่ามันก็เป็น
มันเห็นแล้วเป็นเรื่องการเมืองเพื่อสกัดคุณพิธาให้เป็นนายก
อย่างนี้มันก็กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ว่าเสนอได้หนึ่งครั้ง
ครั้งแต่หนึ่งครั้งนี้ไม่เคยมีการเขียนไว้ในรัฐมนูลนะครับ
ทุกท่านไปเปิดในรัฐธรรมนูญดูได้ไม่มีเขียนเลยว่า
ครั้งแม้กระทั่งมาตราสองเจ็ดสองก็ไม่มี
จะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยล่อแหลมแล้วก็น่ากังวล
รวมถึงจะส่งผลกระทบต่อการสอนกฎหมาย
รัฐธรรมนูลมีศักดิ์ทางกฎหมายสูงที่สุด
แต่ว่ากลับเอาข้อบังคับการประชุมรัฐสภา

แต่ไม่ได้มีสถานะเทียบเท่ากับรัฐธรรมนูล
ตีความให้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูล

นักกฎหมายก็คงต้องมาลำดับศักดิ์ทางกฎหมายกันใหม่หรือเปล่า
เป็นเรื่องที่อาจารย์สอนวิชากฎหมาย
ไม่สบายใจกับเรื่องนี้ค่ะ